งงค่ะคุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้งงจริงค่ะ
เพราะว่าเธอไปเก็บเห็ดแล้วก็ถูกตบกลางป่า
จิกหัวโดนเอามีดเงื้อจะฟันอยู่แล้ว
ทั้งที่ไม่รู้จักกันนี่คือสภาพเสื้อของเธอนะ
โดนกระชากแล้วดูสิคุณผู้ชมเป็นรอยแบบนี้
คือเสื้อมันฉีกขาดเธอต้องเอาตัวรอดอะ
ใส่แต่เสื้อชั้นในตัวเดียวแล้ววิ่งหนีออกมาค่ะ
เหลือแต่ยกทรงตัวเดียวนะก็วิ่งหนีไปหาแม่ขอความช่วยเหลือ
งงอยู่ผู้หญิงคนที่มาทำร้ายร่างกาย
หาว่าเธอไปมีชู้กับสามีคนนั้น

เหตุการณ์นี้เธอกับสามีตอนแรกอยู่ที่กรุงเทพนะ
แล้วเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานี้
เธอกับสามีก็ตัดสินใจกลับมาบ้านที่เนี่ย
ที่บุรีรำเพราะว่าพิษโควิดสิบเก้า

ตัวเธอเนี่ยนะคะคือนางสาวพรพิมลโสระเนธอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นชาวตำบลห้วยสำรานที่อำเภอกระสัง

วันนั้นก็ตัดสินใจว่าจะออกไปหาเห็ดกับคุณแม่
ที่ป่าห้วยเจมิงอยู่ห่างจากบ้านทักสิบกิโลได้
แล้วสามีของเธอเนี่ยนะยังขับรถไปส่งเธอกับแม่

ใช่ทีนี้สามีก็กลับบ้านไปก่อน
แล้วแม่กับเธอก็แยกกันเดินหาเก็บเห็ดห่างกันสักประมาณร้อยเมตร
ตอนประมาณบ่ายสามโมงของเมื่อวานนี้
ตอนที่กำลังก้มเก็บเห็ดอยู่คุณผู้ชม
จู่นะมีผู้หญิงอายุไล่เลี่ยกันกับเธอ
เธออายุยี่สิบห้าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาเดินมากับผู้ชาย
แล้วผู้หญิงเนี่ยนะปรีเข้ามาหาเธอเลย
ไม่ทันจะระวังตัวไม่ได้ทันได้ตั้งตัวอะไรเลย
ผู้หญิงคนนั้นใช้มือทุบที่ต้นคอเธอสามรอบ
จนเธอฟุบลงไปแล้วยังไม่หนำใจนะ
กระชากคอเสื้อเธอขึ้นมาตอนนั้นเธอมึนอยู่
แล้วผู้หญิงคนนั้นลากเธอไปกับพื้นประมาณห้าสิบเมตร
แล้วตอนที่ลากไปเนี่ยนะผู้หญิงคนนั้นก็ด่าเธอด้วย
บอกว่าไปแย่งแฟนเขาเห็นหลายครั้งแล้วไปนอนกับผัวเขาที่บ้าน
จังหวะนั้นเธองงมากกลัวมากด้วย
เพราะว่ามันมีจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นเขาหยิบมีดมา
เงื้อจะฟันเข้าที่กลางหัวเธอเลย
โอ้โหคือเธอตกใจแต่ว่าผู้ชายที่มาด้วยกันกับผู้หญิงอะ
รวมถึงชาวบ้านที่เขามาเห็นเหตุการณ์เนี่ยนะคะ
ก็รีบช่วยเหลือ คือผู้ชายที่มาด้วยกันเนี่ยกอดร่างครับ

แล้วเขาคว้าแขนไว้ได้นะฮะ
ทีนี้คนที่มาเก็บเห็ดแถวนั้นก็ช่วยเหลือด้วย
กระชากกระดุมเสื้อให้เป็นช่องกว้างค่ะ
ตัวเธอเลยเอาหัวลอดออกมาจากคอเสื้อได้
ทีนี้ก็เลยเหลือแต่เสื้อชั้นในไงคะ
แล้วก็วิ่งหนีมาแบบไม่คิดชีวิตเลย
เสื้อเนี่ยตอนแรกยังติดอยู่กับมือของผู้หญิงคนนั้นเลยนะ
แล้วแม่ของเธอก็เล่าให้ฟังด้วย
คุณแม่คือคุณแม่คอยอายุห้าสิบสองปี
บอกว่าวันเกิดเหตุตกใจมาก
เห็นลูกสาววิ่งมาแบบไม่ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้าวิ่งมาหา
สภาพลูกสาวตอนนั้นอยู่ในอาการภาวะ
พอลูกสาวมาเล่าเรื่องให้ฟังก็ยิ่งแปลกใจเข้าไปอีก
แต่แม่ก็บอกว่าให้ลูกไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะ
แล้วแม่บอกว่ายังไม่เห็นตัวคนก่อเหตุมาพูดคุยมาขอโทษเลย
มีแต่แม่ของผู้หญิงที่ก่อเหตุมาขอโทษ
คือตัวผู้หญิงเนี่ยไม่มาก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านโนนแดง
คือผู้ใหญ่สมพงศ์สงโท ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านโนนแดง

บอกว่าจุดที่เกิดเหตุมันเป็นรอยต่อของสองอำเภอ
คืออำเภอสตึกกับอำเภอกระสังแล้วชาวบ้านสองอำเภอเนี่ย
มักจะมาหาเห็ดในป่านี้ทีนี้ตัวเธอเองเนี่ย
ตอนที่ ได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะคะตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ไปตรวจสอบที่บ้าน
พบว่าบ้านแม่ของนางสาวสุดาอายุยี่สิบสามปีเนี่ย
นางสาวสุดานี่คือคนที่มาทำร้ายนะ
คือมีอาการเบลอพูดจาวกไปวนมา
ญาติเนี่ยก็พาไปส่งโรงพยาบาลสตึกแล้วหมอก็พาตัวเข้าห้องฉุกเฉิน
ทีนี้ก่อนหน้านี้ผู้หญิงคนนี้เขาก็มีอาการแปลกค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่ามีผู้หญิงคนไหนเดินผ่านสามีเนี่ยนะ
ตัวของคนที่เขาไปทำร้ายคนอื่นเนี่ย
เขาจะไปกล่าวหาไปด่าผู้หญิงคนอื่นว่าเป็นชู้
มองตาขวาง ชาวบ้านก็กลัวสิคะไม่กล้าเข้าใกล้ ครับ
จนมาเกิดเหตุว่านางสาวสุดาเนี่ย
ไปทำร้ายนางสาวพรพิมลกลางป่าแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ก็ไม่รู้นะว่าแบบเขาเป็นอะไรทีนี้ต้องไปตรวจสอบแหละ
อาการเบลอพูดจาวกไปวนมา
สรุปแล้วคือเขามีอาการทางจิตประสาทหรือเปล่า
คือถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ต้องส่งตัวไปรักษากันต่อไปด้วยนะคะ